เอา มาดูโพล ดาราค่ะ ต้นปีมาฟ้าใหม่ก็ต้องมานั่งดูกันสักนิดหนึ่งว่าโพลดาราของเราเนี่ยปีนี้มีใครได้ ดาราเหรอ
คนนี้เขาก็ยังได้อยู่ ถูกต้องอันดับสองก็เป็นพระเอกรุ่นพี่ค่ะ คือล่าสุด
กัน อันดับที่ ห้า ก็เป็นคนเคนภูมิภูมิ ก็มาจากนาคีเนี่ยแซงมาเลย
รุ่นนี้ฆ่าไม่ตายเนอะรุ่นติ๊กเจดรุ่นป้องนวัดรุ่นเออ
พี่เคน เคนธีรเดช เคนธีรเดชกับติ๊กนี่ไม่เคยตกจากโพ เคนธีรเดชไม่มีละครไม่เล่นละครมานานมาก ต่อให้กี่รุ่นเกิดขึ้นมาก็ฆ่า ไม่เคยเลยกี่สิบปีแล้วอะ
พี่ติ๊กก็ยัง เลี้ยงลูกอย่างเดียวก็เนื้อหอมทะลุจอ ส่วนนางเอกนางเอกในดวงใจนี่แซงมาแบบปลายปีเลยคุณแต้วค่ะ
คือมาจากนาคีเลยคนนี้อันดับสองรองแชมป์ก็เป็นคุณนุ่นวรนุษย์
แต่ก็ทิ้งห่างหน่อยนะอันดับสี่ยาย่าก็ยังได้อยู่เหมือนเดิม
ถ้าสวยหยาดเยิ้มอันดับหนึ่งตอนนี้มาเลยค่ะคุณมิวนิถา

มาเลยเบียดนางเอกรุ่นพี่อย่างคุณอ้ำพัชราภาไปด้วยนะ
ได้หมดอันดับสามอันดับสี่ก็ขวัญอุสามณีกับคุณมีนพิชยา
ยาย่าก็ยังได้เหมือนเดิม อ๋อช่องเจ็ด
ไปไหนเธอ โอ้ไม่มีพี่ชมเหรอปีนี้ เว้นเว้นเว้นปี
ชมพู่ก็เตรียมน้องอะมีน้องอะ ใช่ใช่อ้าว หนังสือคือ
ยี่แห่งปีดีกว่าอันที่ยี่แห่งปีเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือน็อตกราบรถค่ะ
อ๋อน็อตกลับรถ อันดับสองนี่ก็เป็นคุณเสกโลโซ
มีคุณใบเตยอาสยามตามติดมาด้วยนะคะ
คุณใหม่ดาวิกาก็ยังสลัดให้มันหลุดจากวงเวียน ทำไมอะ เขาสวยหยาดเยิ้มก็ได้อยู่ตรง
อะไรเวลาหมดแล้วเหรอ คือเซ็กซี่แห่งปีไม่ติดแต่มาติดอยู่ยี้แห่งปีค่ะ
คุณใหม่ดาวิกาแตงโมก็อยู่ในนั้นตุ๊กกี้ก็อยู่ในนี้
แล้วก็คุณเบสออนพิมพ์ที่
ปลาหมอตายเพราะป่าก็อะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะ